คุณผู้ชมตามข่าวกันต่อนะคะเจ็ดโมงยี่สิบสองวันนี้ถ้าเกิดดู หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยครับ
พาดหัวตัวใหญ่ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยสิบสี่ที่สยามภารกรนะคะ
นี่ส่งตรวจสถาบันกรยาเผยเด็กชายซ้อมยิงมายี่สิบหน
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยเราตามกันต่อเพราะอะไรมันมีในหลายประเด็นเลยนะ
อย่างที่ผ่านมาตอนที่ตำรวจเข้าไปคุมตัว
เราจะเห็นภาพข่าวก็คือเป็นกล้องวงจรปิด

แล้วเห็นตำรวจสามนายเข้ามา
แต่ต่อไปที่เราจะเปิดให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ขณะนั้นแต่อีกมุมหนึ่งเลยค่ะ

กล้องที่ติดตัวตำรวจที่เข้าไป

ดูในมุมนี้บ้างค่ะสถานการณ์เป็นยังไง
โอเคโอเค

เราเรา
โอเคโอเค

เดินมาเดินมาพี่เดินมาพี่ครับ แล้วปืนอยู่ไหน พี่พี่รายงานหน่อย

หาที่ ก่อนวิทยุพี่ใช้ไหม ใจเย็น

คือเหตุการณ์จังหวะนั้นที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แต่อันนี้เป็นในมุมบอดี้แคมป์ในมุมของตำรวจบ้าง
จากข้างนอกอะ ใช่ ใช่ ตำรวจที่กำลังจะเข้าไป
เพื่อระงับเหตุได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าในกล้องวงจรปิดเราจะไม่ได้ยินเสียงเนาะ
อันนี้ที่เราเปิดให้ดูอยากให้เห็นมุมจากตำรวจแล้ว
ได้ฟังได้ฟังประโยคที่ตำรวจใช้ด้วย
ใช่คือตำรวจก็จะ เน้นใช้คำพูดที่กระชับสุภาพ

นี่ค่ะคือสิ่งที่เราได้ยินจากในคลิป
เพื่อให้ตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ย

แล้วก็รู้ว่าตำรวจจะไม่ใช้ความรุนแรง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะ ทางรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ท่านก็บอกว่า จากที่ส่งตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี เดิมอาจจะประมาณ

แล้วก็ทางคุณหมอมีการตรวจประเมินสุขภาพกาย
สุขภาพจิตของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ก็มีความเห็นนะคะว่าให้ส่งตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี ใช้ตอนไ
ไปรักษาที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
แต่ยังไม่เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน
ว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตไหม

เป็นเพียงสรุปรายงานที่ได้รับทราบเท่านั้น

ไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องอาการสุขภาพของเด็กได้
ก็ให้เป็นไปตามความเห็นของแพทย์

สำหรับที่จะเข้าร่วมดูแลผู้ก่อเหตุ

ซึ่งขั้นตอนประเมินอาการที่ผู้ปกครองของเด็ก

ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หน่อยค่ะ คือวันนี้ก็มี
แต่สถานพินิจเราก็มีกระบวนการ
เช่นพอเข้ามาก็ต้องให้แพทย์ดู

ซึ่งอาการของของโรคผมไม่พูดถึงนะ

ก็เหมือนเหมือนไม่ได้ให้ประกัน

ในทางกฎหมายเขาห้ามเปิดเผย อาการป่วย
นะอันนี้ต้องขอโทษนะครับ
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี

เพาะทางเสร็จสิ้นกระบวนการเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากนั้นแพทย์ก็จะมีการส่งกลับมา

ทางกรมพินิษฐ์เองก็จะมีโปรแกรมการบำบัดฟื้นฟู
เพื่อที่จะพัฒนาเกี่ยวกับพวกนิสัยความประพฤติ
ซึ่งจะเป็นในส่วนที่เด็กภายในการดูแลของสถานพินิจ

การพัฒนาวิชาชีพต่างด้วยนะคะ